เอาล่ะค่ะมาใส่ไข่ข่าวบันเทิงกันต่อนะคะ
อย่างที่ช่วงที่แล้วเราได้บอกว่าณเดชน์ก็ศึกแล้ว
ตรงกับวันเกิด ยี่สิบสี่ ปีเลยนะคะบอกว่าบวชแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้คิดเบียดต่อนะคะหลายคนก็ต้องถามต่อเนาะบวชแล้วจะยังไง
บอกว่าพระณเดชน์ศึกแล้วที่วัดป่ามัชชิมวาดนะคะจังหวัดกาลสิน
หลังจากบวชตามโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
เป็นเวลา สิบหก วัน โดยวันนี้ก็มีแม่แก้วแล้วก็แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยก็ไปร่วมงาน

ตอนไหนตอนเป็นพระเหรอ
ตอนเป็นพระเหมือนก่อนศึกสักวันสองวันมีคุณไอ้อ้ำมี มีมี
มีพระณเดชน์จริงได้เดินทางไปที่ที่วัดป่าที่ที่กรสินเนี่ยเพื่ออยู่ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่เมืองด้วยนะคะ

ใช่แล้วก็เพิ่งลาศิกขาวันนี้เมื่อเช้าวันนี้วันที่สิบเจ็ด
วันวันเนี่ยคุณไอ้อ้ำก็ไปเจอณเดชน์ที่ไหนอยากรู้จังเลย

ก็ไปสิใช่นี่ไงเขียนอยู่นี่ไงแท็กโลเคชั่นหรือเปล่า

อันนี้พี่เอไปแล้วก็มีคุณแม่ เออคุณคุณ

แล้วก็มีพระณเดชน์ยังอยู่นี่ไงเนี่ยคุณไอ้อ้ำกับพระณเดชน์ไปเจอกันเนี่ย
ที่บ้านหรือเปล่าตัวเอง
บ้านที่ขอนแก่นหรืออะไรอย่างนี้

คุณไอ้อ้ำไปกับคุณเอเหรอมั้ง

อ้ำเขาชอบทำบุญอยู่แล้วเขาสายบุญอยู่

เหรอไม่หรอกฉันรู้ว่าเธอเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ

สิ่งที่เธอปฏิบัติดีไม่ชอบฉันก็อนุโมทนา

อย่าไปทำเลยชั่วน่ะหยุดแล้วลดละเลิกบ้าง

ไข่มุกที่เป็น เออ

นั่นเพื่อนเธอรุ่นเดียวกับเธอคุณไอเอ๊
แต่ไข่มุกเนี่ยพ่อแม่เขาไม่ได้เป็นคนจนนะ

ตนางงามไข่มุกชุติมารูดซิปปาก
ไม่ขอพูดถึงว่านางเอกคนไหนเป็นมือที่๓
ทำรักกับหนุ่มแดนเหตระกูลล่ม

เปลยรักครั้งนี้อาจเป็นรักครั้งสุดท้าย

ก่อนหน้านี้เขาคุณไข่มุกกับคุณแดนเนี่ยเขารักกันอยู่

มีข่าวออกมาว่ามีดารานางเอกท่านหนึ่ง

แล้วคุณเป็นคนชอบแบบสอรู้สอดเห็นคุณน่าจะรู้

ถามหน่อยเถอะเรื่องลูกตัวเองกับลูกชาวบ้านในวงการ

นักข่าวไปถามว่าเห็นว่ารักครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
คือไม่รู้ค่ะแต่คนนี้มุกก็รักมากทุ่มเทมาก
แต่เราก็ต้องหันมาเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน
เพราะว่าถ้าเรารักใครอีกแล้วเขาก็ควรจะต้องเห็นคุณค่าของเราเช่นกัน

เมื่อเกิดอะไรที่ผิดพลาดขึ้นมาก็ ต้องรับผิดชอบทั้งสองฝ่ายโอ้ย
ว่าจะทำยังไงกับชีวิตที่เหลือต่อไป
ไม่ปิดตัวเองใช่ไหมมุกไม่แน่ใจค่ะว่าจะเจอใครหรือเปล่า
อ้าวไหนบอกจะไม่รักแล้วไง

นางขายเครื่องกองน้ำอยู่จริง
คือนางไปถือศิลปกับท่านววัชระเมธีมา
ค่ะ สามคืนสี่วันถูกพี่สาวเขาแนะนำให้ไป
ก็คิดว่าควรจะไปไปเรียกสติกลับคืนมา
เพราะปีนี้เจออะไรมาเยอะแยะทั้งดีแล้วก็ไม่ดี

แต่เขาไม่อยากจะพูดถึงนะว่าใครเป็นคนแย่งไป

จริงพี่ก็โทรไปแล้วกันหนูอยากรู้ด้วย

นางเอกดังหรือเปล่าเธอนางเอกมันเยอะนะเดี๋ยวนี้
ช่องฟรีทีวีหรือช่องท่วงช่องช่องสาม
แต่เอาจริงนะไปถามนางเอกทำไม

ก็ถ้าอยากรู้ก็เนี่ยก็ถามตัวผู้ชายไง

ก็มีผู้หญิงอีกคนนึงแย่งไป

แต่ผู้ชายเขาเป็นไฮโซเขาเป็นทายาทของหนังสือพิมพ์

เขาพูดจริงเขาเป็นทายาทเดรินิวเลยล่ะ

เสร็จจากยายแหวนถึงว่าเป็นไข่มุก
มดดำหรือเปล่าคุณหรือเปล่ามดดำ
รู้ไหมว่าถ้าสมมุติได้ผู้ชายคนนี้จะทำยังไง

ซื้อกุญแจโซเหล็กล็อกเอาไว้แล้วห้ามออกไปไหน

อะโอเคหลุยบ้างหลุย นี่นี่นี่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

หลุยโต้นุ่นอวบขึ้นเพราะมีเบบี ใช่ไหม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
ที่ผมพูดถึงไม่ใช่คนนี้ สองคนไม่ผมไม่บอกแล้วใครอะคะ คุณหลุยเนี่ยเขาคบหาดูใจกับคุณนุ่นละมิดาเนี่ย
ประภาสประภาสโนบลเนี่ยหกปีก็นามสกุลเขาสิวะ
เออเขาคบกันมาหกปี ล่าสุดเนี่ยใกล้วันเกิดนุ่นหวานใจคริสต์มาส
ตุ้นหรือนุ่น นุ่น ไปกินคุกลูกชิ้นป่ะ
งจี้ถ้าเขาไม่มีอะไรจะเอาลูกชิ้นจิ้มน้ำจิ้มมาให้เขากินให้สบายใจป่ะ

ลูกชิ้นผมอยู่ตรงนี้ นี่นี่ลูกชิ้นผมอยู่นี่เห็นไหม ลูกชิ้นอยู่ข้าง ไม่ น่าเกลียดมากพี่น้อง แล้วแล้วไม่เห็นป้ายเหรอที่เขาเขียนว่าอย่าเอาอาหาร ห้ามอาหารขึ้นมากิน ผมไม่ได้เอาขึ้น
มา เหรอ นี่นะหนูไม่

ของช่องเขาไหม เร็วๆแบบคุณไม่เคยกิน จกจกกินใหญ่ เร็วๆ ยังไงยังไง คนตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยสรุปท้องหรือเปล่า มันมีภาพที่อยู่หน้า

เธอไปสนใจอีมาตรฐานเป้าของหลุย

แล้วที่คุณพูดนะคุณพูดอะ แป๊บนึงนะขอโทษนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนุ่นทอง

เอากัญชัยอีกสามนาทีรายการจะจบแล้ว
แล้วยังไงเขาตอบว่าอ้วนเพราะอะไรอะ
ฉันเหนื่อยเนอะทำรายการนี้เนาะ
ตื่นเช้าฉันยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เลยจริง

แตกแล้วอีบ้าจะอ่านไหมโอ๊ย เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว

ซึ่งแต่ละอย่างที่เลือกก็น่าจะดีที่สุด

เขาบอกว่าไม่มีครับเบบีไม่มีแน่นอน
ไม่นะครับแต่ว่าคนวิภาควิจารณ์ไปเขารู้หรือเปล่าว่าจริงหรือเปล่า
ต้องรอสามเดือนแล้วถ่ายรูปให้ดูอีกรูปหนึ่งดีกว่า

เซ็งไหมมีคนจับผิดภาพว่าท้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ไอจีเราก็เปิดไม่ได้ปิดเปิดรับความคิดเห็นของทุกคน
มีทั้งคนคิดดีแล้วก็คนไม่ดีคนไหนไม่ดีเราก็ลืมมันไป

ไม่ได้ท้องไม่ได้ท้องหรอกผมว่าไม่ท้องหรอก
นี่คุณพี่ตุ๊กดวงตาเพิ่งมาในรายการ มูไนท์ วันอังคาร อะไร ใช่ไหม
วันนี้ขออีกครั้งหนึ่งพี่ตุ๊กดวงตาทุกครั้งมานี่รู้สึกว่าโอ้โห

ชอบอะก็เลยเชิญมาที่ท็อกทะลุดาว
ดวงของเขาเนี่ยเชื่อไหมฮะว่าตลอดระยะเวลา
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนธรรมะจัดสรรจากที่เคยมีพิธีกรเป็นสิบสิบรายการเลยนะ
มีละครเล่นแบบไม่ขาดสายอยู่ดีไม่เหลือเลย

ลายอะไรไปแล้วนะเขาใส่เป็นเลือดลายอีลงยีราฟอะไรไปแล้ว
ที่สำคัญหมอลักษณ์ดูเขาว่าเขาจะต้องผ่าตัด

ผ่าตัดนี่รู้สึกตอนนี้พี่ตุ๊กอยู่ที่โรงพยาบาลผ่ามดลูก

ไม่ก็เหมือนแบบมันมีโอกาสหรืออะไรอย่างนี้ก็คือตัดมดลูกไปซะ

เดี๋ยวคืนนี้สามทุ่มสี่สิบห้านาทีในทอล์กทะลุดาวนะฮะคืนนี้เจอกัน
นะโอเคนะครับวันนี้เวลาหมด

พรุ่งนี้พรุ่งนี้เรามากันไหมสามคนอีกนะ
คงจะเหนื่อยอีกอะค่ะหกโมงพรุ่งนี้มาเร็วขึ้น พรุ่งนี้มีวันงานเลี้ยงด้วยนะคุณมีนะต้องรีบไป
ต้องบอกหรือเปล่านะฮะ โอเคฮะ

ก่อนแล้วกันนะฮะ ได้ยังเหลือ ยังเหลืออีกไม่กี่วินะ
บ